ตลกในหนังตะลุงเป็นตัวละครสำคัญที่สุดมีบทบาทคอยช่วยเหลือพระเอกและนางเอก
และอยู่ฝ่ายธรรมะเสมอ เชื่อกันว่าตัวตลกเหล่านี้สร้างเลียนแบบมาจากบุคลิกของบุคคลที่เคยมีชีวิตอยู่จริง
หนังตะลุงคณะหนึ่งหนึ่งมีตัวตลกไม่น้อยกว่าสิบตัว ตัวตลกทุกตัวจะมีนิสัยสำเนียงการพูดเฉพาะตัว
เช่นถ้าจะเชิดรูปอ้ายเท่งก็ต้องพากเสียงของอ้ายเท่งจะพากตามใจชอบไม่ได้
ในหนังแต่ละคนจะมีตัวตลกเอกประจำคณะของตนเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน